คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่มีตัวละครสามคนครับ

ไปเอารูปของตำรวจผู้หญิงคนหนึ่งไปใช้ในเฟซบุ๊คของตน
แล้วใช้เฟซบุ๊กนี้ไปด่าทอตำรวจอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นผู้หญิงเหมือนกัน

ละครนี้เป็นผู้หญิงหมดเลยตำรวจสองแล้วก็ผู้ต้องหาหนึ่งคนถูกจับได้
สุดท้ายบอกว่าถูกแฮ็กเฟซบุ๊คครับ

เนี่ยฮะยกมือขอไหว้ขอโพยกันไป
อันนี้คือผู้ต้องหาด้านด้านขวามือในจอเมื่อสักครู่นะฮะ

หรือว่าสารวัตรนุ้ยนะครับตำรวจหญิง

จับส่งดำเนินคดีสถานีตำรวจนครบานบางเขน
เพราะว่าเธอถูกสารอาญาออกหมายจับ
คดีความผิดฐานหมินประมาทโดยการโฆษณาและความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
กรณีไปใช้ชื่อเฟซบุ๊คชื่อว่าอังคณาตานา
แต่ว่าไปใช้รูปของร้อยตำรวจเอกหญิงทันทวันคดด้วง
รองสารวัตรกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองปรับปราม
หรือว่าผู้กองโรสเป็นรูปโปรไฟล์
สารวัตรนุ้ยเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อปี๕๙
ผู้ต้องหาคนนี้แอดมาขอเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก

ซึ่งขณะนั้นใช้รูปของผู้กองโรส
เมื่อเห็นว่าเป็นตำรวจรุ่นน้องจึงรับเป็นเพื่อน
ก็สงสัยไม่ได้สงสัยในตอนนั้นคือตำรวจเหมือนกัน
นึกว่าเป็นเพื่อนกันรู้จักกันเคยเห็นหน้ากัน
ใช่ครับจากนั้นก็สังเกตเห็นพฤติกรรมแปลก
มีการโพสต์ชี้แจงว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
รู้เห็นกันในเฟสเท่านั้น
จึงมีการโต้เถียงกันในคอมเมนต์กับแฟนคลับต่าง
ก็ทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยเหมือนกับว่าตำรวจหญิงสองคนนี้มีปัญหากันคือทะเลาะกัน

แล้วพวกผมเป็นแค่ชาวบ้านตาดำเนี่ยผมจะทำยังไงครับ
เหตุการณ์มันจะผัวพันนิดนึงนะฮะลำดับใหม่แบบนี้
ผู้ต้องหาไปใช้รูปของตำรวจคนหนึ่งเป็นรูปของผู้กองโรส
ผู้กองโรสแล้วไปต่อว่าตำรวจคนนี้คือสารวัตรนุ้ย
สารวัตรหนุ่ยแต่พอหลังจากนั้นพฤติกรรมแปลก
สารวัตนุ้ยก็เลยโพสต์ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกัน
รู้จักแค่ในเฟสเท่านั้นคือไม่อยากจะโต้เถียงกันแล้ว
คือไม่น่าจะใช่รุ่นน้องแล้วเหมือนแบบพฤติกรรมไม่เหมาะสมเท่าไหร่
แบบนั้นนะครับทางด้านของนางสาวอังคณาก็ชี้แจงว่า
ตัวเองเนี่ยมีเฟซบุ๊กสี่บัญชีสี่ชื่อเลยแล้วก็เชื่อว่า
ถูกเพื่อนที่เคยทะเลาะกันมาก่อนมีปัญหากันแฮ็กไปเฟซบุ๊กหนึ่ง
ไปก่อเหตุเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าทุกบัญชีใช้เบอร์โทรศัพท์เป็นรหัสผ่าน
ทั้งสี่บัญชีนะครับพร้อมยอมรับว่า
เคยเข้าไปตอบโต้แฟนคลับสารวัตรนุ้ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
เนื่องจากว่าถูกต่อว่ามาก่อนว่าเป็นผู้หญิงนิสัยไม่ดี
โพสต์ตอบโต้ไปว่าไม่ได้เกี่ยวก็อย่าเข้าไปยุ่ง
ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าเฟซบุ๊กเลยนะครับ
พร้อมยืนยันว่าไม่เคยส่งข้อความไปข่มขู่ทางอินบ็อกซ์
แล้วก็ไม่เคยแอบอ้างว่าตนนั้นเป็นตำรวจหรือว่าท้าให้ตำรวจจับ
ส่วนที่มีการใช้รูปของผู้กองโรสเป็นรูปโปรไฟล
จากว่าหน้าตาคล้ายกับเธอเมื่อสมัยยังสาวอยู่
ไปฟังเสียงของผู้ต้องหากันหน่อยนะครับ

เอาโทรศัพท์มาให้หนูคุยกับสารวัตรโรส เขาว่าไงครับได้คุยแล้วว่าไงบ้างครับ ก็สารวัตรโรสเขาก็ ถามว่าได้เอาลูกเขาลงไหมหนูก็ได้ให้การปฏิเสธว่าไม่ใช่แล้วหนูก็ขอโทษเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดใจอะไร
เขาอยากรู้ว่าคนทำนี่คือใคร ให้
มาคุยกับเขาอย่างเงี้ยขอโทษเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเฟซน่ะมันของหนูมันจะมีคนแฮ็กเยอะแล้วก็เฟซปลอมอะไรเงี้ยชอบเอารูปเอาอะไรไปลงกับเมีย ขณะที่พันตำรวจตรีสราวุธบุตรีนะครับสารวัตรสอบสวนสนบางเขนก็บอกว่า
คดีนี้พนักงานสอบสวนได้รวบรวมหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหาเอาไว้
แล้วก็ส่งสำนวนให้พนักงานอายการฝ่ายคดีอายาห้าเมื่อเดือนมีนาคม
วันพรุ่งนี้จะส่งตัวนางสาวอังคณาไปฝากขังที่สารอาญาต่อไป
คุณผู้ชมครับคดีนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
ความผิดพรบคอมพิวเตอร์โทษหนักนะเดี๋ยวนี้
ใครไปแอบอ้างรูปคนอื่นทำให้เขาเสียหาย
นี่ฮะโทษจำคุกหนักทีเดียวนะครับ